สัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊ค
มีคนพูดถึงต้นอังกาบหนูเยอะมาก

ใช่นะครับที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับคุณผู้ชมครับ
มีต้นกลางกาบหนูหนึ่งเดียวครับ
ตอนนี้ครับต้องล้อมต้นนะครับต้องเอาไม้ไผ่มาล้อมไว้เลยครับ
เพราะว่ามีคนไปบ้านหลังนี้
แล้วก็พากันโพสต์แล้วก็แสดงเช็คพิกัดเช็คอินอย่างดีเลยครับ
คนก็แห่ไปขอต้นอากาศหนูตอนนี้เหลือแต่ต่อแบบนี้แหละครับ
ใช่ค่ะคือพี่ทิเป้เอาจริงนะคือเราก็ได้ยินข่าวมาตลอดแหละ
ไม่ว่าจะเป็นที่ปราจินบุรีก็มีอย่างที่ราชบุรีเนี่ยมี สิบสี่ ไร่
คนไปจนแบบตอนนี้จะเตียนโล่งหมดแล้ว
แต่ที่เริ่มต้นนี้ที่สุโขทัยนะ

นี่แหละครับต้นอังกาบหนูหน้าบ้านคุณยายลำไพสิงสถิตอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
ชาวตำบลปากหมันอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
มีสภาพเหลือแต่ต่อและใบติดลำต้นเพียงไม่กี่ใบ
หลังมีคนแห่ไปขอใบไปต้มดื่มเป็นยาสมุนไพร
เพื่อรักษาโรคมะเร็งนะครับ

เพราะถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผู้ป่วยหวังว่าจะรักษาโรคร้ายให้หายขาด
หลังมีความหวังจากผู้ป่วยในจังหวัดสุโขทัยนั่นแหละครับผม

ดื่มน้ำต้มใบอังกาบหนูแล้วหายขาดจากการเป็นโรคมะเร็ง
จนกลายเป็นข่าวโด่งดังและกลายเป็นอังกาบหนูฟีเวอร์อยู่ในขณะนี้ครับ
คุณยายคำพึกวังคำอายุแปดสิบสามปีเพื่อนบ้านเล่าว่า
ต้นอังกาบหนูของคุณยายลำไพปลูกมานานหลายปีแล้วครับ

แต่หลังจากเพื่อนบ้านถ่ายรูปแล้วนำไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ปรากฏว่าญาติญาติและผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งทราบข่าว
ก็พากันมาขอบางคนถึงกับเหมารถนะครับ
มาเพื่อมาเด็ดใบอังกาบหนูเลยก็มีเลยทีเดียวนะครับ
แล้วบางคนก็แอบไปเด็ดตอนที่คุณยายหลับอยู่ด้วยนะ
จนต้นอังกาบหนูมีสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับ ของมาอยู่ซ้ำหน้านอนหลับบื้อมื่อนั้นหน้าไทยบ้านหลวงซิ่มมานะ
มาเอาไปคนหอบก็หอบแล้วก็
เขามาขอเอา มาขอเอานะ คือเจ้าของก็ไม่รู้มาหลอยเอาไป
มาลอยเอา รู้ว่ายาดีว่ายาดีมัน
คนนั้นเป็นคนลงเฟสสิ
เจ้าของไม่ใช่เจ้าของนะยานี
และตอนนี้หายากมากทำให้ผู้ป่วยและญาติ
หากทราบข่าวว่ามีที่ไหนก็จะไปขอทันที

มาทำเป็นรั้วล้อมต้นอังกาบหนูไว้แล้วนะครับ

เพราะตอนนี้มีสภาพเหลือแต่ต่อ
และใบอ่อนติดต้นเพียงไม่กี่ใบนะครับ
เรื่องความต้องการเนี่ยคือคนก็อยากได้มาก
คะอย่างที่ปราจีนบุรีนี่คือเขาก็มีการไปไปแพร่พันธุ์แล้วก็ไปขายเลยนะคุณ

ยี่สิบ เดี๋ยวนี้มันพุ่งขึ้นไป ร้อยถึงสองร้อย บาทแล้วอะค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมา ร้อยห้าสิบ ครับ

ครับก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของผู้ป่วยนะครับ